บ้านหลังนี้มีกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้
เมื่อมีกลุ่มผู้ก่อเหตุมาที่บ้าน
แล้วปรากฏว่ารัวยิงปืน

ใช่ค่ะแล้วปรากฏว่ามีคนบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ

โอ้ โฮ โอ้โห รัวยิงชนิดที่ว่าหมดแม็กแล้วละมั้งนั่นน่ะ นะ ใช่ ค่ะ
เชื่อว่าชาวบ้านแถวนั้นเขายังคิดว่าจุดประทัดหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
คือยิงอะไรหนักขนาดนี้นะคะแล้วก็อุกอาจจริงค่ะ
ใส่บ้านหลังนี้นี่แหละกล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดนะคะ
ว่ามีผู้ชายมาเนี่ยคนก่อเหตุ
คือคุณผู้ชมคะคนยิงแล้วเขาบอกว่ามันเหมือนมีอีกคนนึงด้วยนะ
ที่ถืออาวุธคล้ายกับมีดยาวมาด้วยวิ่งมาทำลายประตูบ้านหลังนี้
แล้วก็หลบหนีไปค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มของวันที่สิบเอ็ดสิงหาคม
ที่หมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งอยู่ในซอยเพชรเกษมหนึ่งร้อยหกนะคะ
ที่แขวงหนองค้างพลูเขตหนองแขมกรุงเทพนี่แหละค่ะ
ตัวผู้เสียหายเป็นคนเอาคลิปนี้นี่แหละไปโพสต์ลงเฟซบุ๊คส่วนตัวของตัวเอง
มีการระบุข้อความไว้แบบนี้ว่าช่วยตามคนร้ายให้ทีค่ะ
ชื่อมอสนายมีนมากับพวกอย่างน้อยสามคนบุกเข้ามากราดยิงหน้าบ้านเราสิบหกนัด
บ้านเรามีลูกสาวเจ็ดขวบอยู่ด้วยนี่ตั้งใจจะฆ่าทั้งบ้าน
ตอนนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้เลย อะนี่คือที่เธอโพสต์ไว้ ค่ะ
ทีนี้สาเหตุมันมาจากเรื่องอะไรอะเราติดต่อได้แล้วนะคะ
สำหรับคุณวันวิสาคนที่เป็นเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นคนโพสต์นะคะ
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่าเธอกับตัวผู้ก่อเหตุ

เฮ้ยแล้วคนเป็นเพื่อนกันต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ?
เดี๋ยวเล่าให้ฟังสิเขาบอกว่าพักหลังผู้ก่อเหตุทำไมรู้ไหม
มีพฤติกรรมนิยมความรุนแรง และไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเออ
เธอบอกว่าเธอกับกลุ่มเพื่อนนะคะก็เลยตีตัวออกห่าง
และมันมีอีกปมหนึ่งเป็นปมขัดแย้งเรื่องของการเล่นแชร์ด้วยกัน
เธอบอกว่าตัวผู้ก่อเหตุพยายามจะเปียร์แชร์วงเงินหนึ่งหมื่นบาท
แต่เธอไปเปียร์มาก่อนได้เขาอาจจะรู้สึกว่านี่เป็นการเปียร์แชร์ตัดหน้า
ก็มีการนัดมาเคลียร์ใจกันที่บ้านเธอนะ
แต่คำว่าเคลียร์ทีไรคุณมันไม่เคยจบดี
คือมาเคลียร์ยังไงไม่รู้เธอบอกว่าวันเกิดเหตุมีตัวเธอมีแฟนนุ่มมีเพื่อนผู้ชายอีกคนนึง
รวมทั้งหมดสามคนไปยืนรอผู้ก่อเหตุจะคุยกันหน้าบ้านค่ะ
พอตัวผู้ก่อเหตุมาถึงปุ๊บไม่พูดอะไรเลยสาดกระสุนใส่ไม่ยั้ง
ตอนนั้นเนี่ยนาทีนั้นสามคนวิ่งหนีตายค่ะแต่คุณรู้ไหม
จังหวะหันหลังอะกระสุนอะมันไปโดนเพื่อนผู้ชายของเธอ แล้วโดนไปสามนัด ค่ะ
ที่หัวหนึ่งนัดต้นคอหนึ่งนัดเท้าขวาหนึ่งนัดคุณ
คือเห็นเป็นรอยเลือดอะแล้วอาการของเพื่อนผู้ชายคนนี้เป็นยังไงบ้าง
เธอเล่าด้วยว่าไม่ใช่แค่เพื่อนเธอที่สาหัสตรงนี้
ลูกสาวเจ็ดขวบของเธอที่นอนอยู่ชั้นสองของบ้าน
เอาจริงเด็กได้ยินเสียงปืนดังติดกันขนาดนี้
น้องกลัวแล้วนอนสะดุ้งขวัญภาวะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่หายด้วย
หลังเกิดเหตุเธอแจ้งความไว้แล้วที่สอนอหนองค้างพลูนะคะ
ตำรวจเองก็ออกหมายจับผู้ก่อเหตุแต่ว่าสาเหตุที่เธอเอามาโพสต์เนี่ยเรื่องราวนี้
เพราะว่ายังตามจับตัวไม่ได้เธอก็กลัวว่าเรื่องมันจะเงียบละค่ะ
ทีนี้ไปดูความคืบหน้าล่าสุดหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
ทางด้านของผู้บังคับการตำรวจนครบาลเก้าก็มีการสั่งการไปตรวจสอบนะคะ
ผู้ต้องหารายนี้และเป็นคนยิงนี่แหละค่ะคือไปดูประวัติแล้วเมื่อปีห้าเก้า
เคยถูกจับกุมข้อหาร่วมกันกับพวกก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะ
ติดคุกพ้นโทษออกมาไม่นานนะแล้วมีพฤติกรรมชอบพกพาอาวุธปืนตลอดเวลาด้วยนี่แหละนะคะ
หลังก่อเหตุเจ้าหน้าที่ก็ไปที่บ้านในมีนค่ะที่บ้านพักย่านคลองขวางเพชรเกษมหกสิบเก้า
แต่ไม่พบตัวก็คงหนีไปแล้วแหละ ส่วนคนที่เดินทางไปก่อเหตุด้วยกันอีกคนก็น่าจะเป็นในฟลุก
ตอนนี้ไม่ทราบชื่อนามสกุลนะเจ้าหน้าที่บอกเราอยู่ระหว่างหาเบาะแสเช่นเดียวกัน
เดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะจะสั่งการให้ชุดจับกลุ่มใช้ความระมัดระวังในการเร่งล่าตัว
คุณเพราะอะไรอะเขามีอาวุธปืนไงใช่ไหมแล้วพกอาวุธปืนตลอดเวลาแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าไปเจอที่ไหน
ตำรวจเขาก็กลัวว่าตัวผู้ก่อเหตุอาจจะใช้อาวุธปืนได้ตลอดเวลาด้วย
ก็กลายเป็นบุคคลอันตรายเลยนะคะ เหตุการณ์นี้อุกอาจจริงค่ะคุณผู้ชม ใช่ค่ะ